ชวนตะลึงงานทอดกฐินและงานบวงสรวงองค์พญานาคปรากฏว่าระหว่างที่นางรำนักแสดงกำลังเริ่มพิธี
ไปไปมามีคนที่องค์ลงองค์ลงแล้วพุ่งตรงมาที่ทางเจ้าทางดาราฮะเดินมาบอกว่ามึงตัวปลอม
ดังนั้นตัวจริงมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ทั่วไปที่เจ้าจะทำกับข้าได้ เจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่

แล้วข้าล่ะ แล้วข้าล่ะ
อย่า อย่าทำอย่างนี้กับข้าเจ้าไม่
ใช่ ยังให้ใช่ ข้าไม่กลัว ข้าไม่กลัว
โอ้โห นักแสดงโชคดีมากที่มีคนมาบอกเสด็จแม่เจ้าขา
ละสายตาปุ๊บพี่เขารีบหายไปจากเฟรมทันที

เจ้าไม่ใช่คือเขาแสดงเป็นพ่อปู่ศรีสุโธ

ไม่รู้องค์ไหนเข้าอะเดินมาบอกเจ้าไม่ใช่เจ้าไม่ใช่
กูคิดในใจกูไม่ใช่กูรู้อยู่แล้ว
กูรับเงินรับงานมาแต่พอคนนี้มาเล่นใหญ่อะ

ไม่แล้วคือประเด็นคือนักแสดงไปต่อบทกับร่างทรงด้วย
เจ้าไม่ใช่แล้วบอกมีเมตตา
เราไม่ต้องการเมตตาเอาเฮ้ยต่อบทกันเฉยเลย

เข้าใจว่าคนพามาเนี่ยคนละเจ้ากัน

โอ้โหแล้วมาเนี่ยทุลักทุเลมากแต่สุดท้ายจบลงได้ด้วยดีฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเขาสมโพธิจังหวัดลบบุรีทอดกระถิ่นประจำปี สองพันห้า
และแล้วหลังจากที่เสด็จแม่เจ้าขา
มึงใครก็ไม่รู้และต่อบทจะไม่ติดด้วยสองคนนี้
แล้วจากนั้นมาร่ายรำกันไปใหญ่โตเลยฮะ
สุดท้ายแล้วถึงคิวนางรำต้องวนกลับมา
ท่านจะได้เห็นสายตานางรำอมยิ้มไปด้วย

ไม่เขายิ้มในท่าลำอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ายิ้มกับเรื่องนี้

ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสคนดูแปดแสน
งานนี้คนดูแปดแสนกว่าคนฮะ
คนก็เลยแซวเลยว่าไอ้ตอนซ้อมไม่มา
แสดงว่าอ่อนซ้อมมากต่อบทกันไม่ติด
บางคนบอกพี่เอาทูบจี้หลังป้าสักทีไหม

งานนี้คือดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้นะครับ
แต่จริงเนี่ยเป็นงานบวงสวงองค์พญานาคจริง
เป็นงานทอดกระถิ่นประจำปีของวัดเขาสมโพธิจริง
เรื่องนี้ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เขาก็แล้วกัน
เห็นใจนะเห็นใจนักแสดงเหมือนกันนะ สุดเลย